คุณผู้ชมครับมาจับตาเตือนภัยกันในวันที่
ประชาชนได้ไปออกเสียงประชามตินั่นเองนะครับ
หลายคนถ้าออกไปในช่วงเช้าเที่ยงแล้วก็บ่ายอ่อน

แต่ว่าถ้าออกไปในช่วงบ่ายแก่สามโมงสี่โมง

อาจจะเจอฝนที่ตกหนักในหลายพื้นที่หลายหน่วยนะครับ
วันนี้เท่าที่ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศมานะครับ
หลายพื้นที่ของประเทศไทยเลยฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
และบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักด้วยนะครับ

มีสิทธิ์ไปออกเสียงประชามติ เก้าล้านสองแสนกว่าคนนะครับ

ซึ่งเป็นลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็บางพื้นที่ที่อาจจะไม่มีฝนก็มีเมฆเป็นส่วนมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะที่เชียงรายเชียงใหม่แพร่น่านลำพูนลำปางตาก

ก็จะมีฝนตกเกิดขึ้นเป็นลักษณะของฝนฟ้าขนอง
เชียงใหม่นะครับพื้นที่ที่มีประชาชน
มีสิทธิ์ออกเสียงมากที่สุดคือ หกแสนกว่าคน
อุปสรรคจากฝนก็มีส่วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
พื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนที่มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ
มากที่สุดของประเทศไทยคือประมาณ สิบเจ็ดล้านเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ คนนะครับ
ปรากฏว่าพื้นที่ภาคอีสานนี้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบของพื้นที่
บางพื้นที่ที่ฝนไม่ตกก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
ประชาชนอาจจะเห็นว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือเปล่า จึงไม่ค่อยจะออกนอกบ้านกันนะครับ ดังนั้นพื้นที่ภาคอีสานนะครับก็เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยที่สุดกว่าพื้นที่อื่นๆ ตรวจสอบภาคกลางกันบ้างครับ ยี่สิบห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง
ที่มีประชาชนมีสิทธิ์ในการออกเสียงประชามติ สิบสอง ล้านคนนะครับ
พื้นที่ภาคกลางก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ

ส่วนใหญ่ตกทางภาคตะวันตกของพื้นที่ภาคกลาง
ก็คือที่ราชบุรีที่กาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็ในพื้นที่ภาคกลางตอนบน
อย่างนครสวรรค์สุพรรณบุรีชัยนาฏลบบุรี
ก็มีฝนตกเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
ภาคตะวันออกวันนี้เท่าที่ตรวจสอบมานะครับ
มีฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้น

เพราะว่ามีฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

จังหวัดหลักคือจันทบุรีและตราดนะครับ
เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมาอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในสัปดาห์นี้นะครับ
สัปดาห์ต่อไปตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสามเนี่ย
อาจจะมีฝนตกหนักมากยิ่งขึ้น
ส่วนเกิดจากปัจจัยอะไรเดี๋ยวเราเตือนภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตรวจสอบในพื้นที่ของภาคใต้กันบ้างนะครับ

ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งทะเลอันดามันอันดามันนั้นนะครับ
ตลอดทั้งวันนี้ฝั่งอ่าวไทยตกน้อยหน่อยนะครับ
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นตอนบนของภาคนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ประจวบคิริขันเพชรบุรีสุราธานี

แต่ว่าภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนั้นมีฝนตกเกิดขึ้น

ระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นั้นมีฝนตกนะครับ
แล้วก็มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับ
คุณผู้ชมครับบ้านเรามีปัจจัยที่ทำให้ฝนตกเกิดขึ้น
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ที่ประเทศอินเดียนั้นมีกำลังแรง
ตอนนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนี้พาดผ่านเข้ามาสู่พื้นที่ของพม่า
เข้าสู่ไทยเข้าสู่ลาวแล้วก็เข้าสู่เวียดนามต่อไปนะครับ
ไปเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำตัวที่อยู่ที่ประเทศจีน
กลายเป็นร่องฝนพาดผ่านบ้านเรานะครับทำให้บ้านเราเนี่ยมีทั้งฝนฟ้าขนองและมีฝนตกหนักด้วย
นอกจากปัจจัยของหย่อมอากาศหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้บ้านเรามีฝนตกหนักมากยิ่งขึ้น
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของพายุโซนร้อน
ที่เพิ่มกำลังมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับพายุโซนร้อนตัวนี้นะครับอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
มีชื่อว่าพายุโอใหม่เป็นภาษาปาเหลาแปลว่าพเนจรนะครับ
ตอนนี้มีศูนย์กลางอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศญี่ปุ่น
มีความเร็วลมศูนย์กลางอยู่ที่๑๐๒กิโลเมตร
แล้วก็เคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือมุ่งสู่ทะเลทางตะวันออกของญี่ปุ่น
คาดว่าพายุจะเพิ่มความเร็วศูนย์กลาง
เป็นพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งในเช้าวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น

ซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้น
ดังนั้นใครที่ต้องการจะเดินทางไปแถบญี่ปุ่นนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศไว้ด้วยนะครับ
พายุตัวนี้มีอิทธิพลโดยตรงต่อบ้านเราหรือเปล่า

แต่ว่ามีผลโดยอ้อมครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับบ้านเรา
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ทางภาคใต้
ฝั่งทะเลอันดามันนะครับแล้วก็ภาคใต้รวมถึงอ่าวไทยด้วยนะครับ
เขาถูกพายุลูกนี้แหละครับพายุโอไมดูดเข้าไป
ทำให้กำลังจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบ้านเรานะครับ
ถูกดึงเข้าไปทำให้บ้านเรานะครับก็นอกจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
ผมอธิบายแล้วจากอินเดียมาสู่จีน
ทำให้เกิดฝนทางตอนบนของประเทศแล้วนะครับ
ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ถูกพายุถูกดูดเข้าไปอีก
ทำให้บ้านเราทั่วทั้งประเทศมีฝนตกเกิดขึ้น
ตลอดทั้งสัปดาห์ที่คุณจะต้องเผชิญกัน
ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสาม สิงหาคมนี้
ดังนั้นจึงเป็นการจับตาเตือนภัย
ให้คุณผู้ชมรู้เรื่องของสภาพอากาศ

เหนือจากที่วันนี้ได้รายงานเรื่องสภาพอากาศไปแล้วนะครับ

ว่าเราจะต้องฝ่าฟันกับฝนฟ้าอย่างไรบ้าง

กับผมสืบสกุลพันธ์ดีครับ สวัสดีครับ